คุณผู้ชมถามแบบนี้ใครเป็นคนทำงานหนักบ้าง
ใครเป็นสายขยันคือรู้สึกว่าเออไหวไปต่อได้ไปเลย
อยู่ในช่วงอยากทำงานก็ทำไปเยอะ
ทำงานขยันเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วย
แล้วก็ต้องดูแลคุณแม่ด้วยเป็นเสาหลักของบ้าน
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ขับรถซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งจะเอากลับไปให้แม่
อีกแค่หนึ่งร้อยเมตรจะถึงบ้านอยู่แล้ว
บ้านอยู่ซอยสี่มาถึงตรงซอยหกวูบล้มไปเลยค่ะ

คือเขามีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วด้วย
แล้วก็คือทำงานหนักไม่ค่อยได้พักผ่อนนะคะ
ตำรวจสภบางพลีได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายทองหล่อชิดนอกนะคะ

สภาพก็คือยังอยู่ในชุด ยูนิฟอร์มทำงานก็คือชุดไลน์แมนนะคะเป็นรายเดอร์นะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นตามร่างกายไม่มีบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้าย
ใกล้กันมีมอเตอร์ไซคอนด้าเวฟสีแดงทะเบียนสี่ขอไข่งองูหกแปดสอง
แล้วก็มีถุงข้าวเหนียวหมูปิ้งแขวนอยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งถุงนี้แขวนอยู่ที่มอเตอร์ไซค์ด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้นะคะ เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ค่ะ
ตรงนี้คือซอยวัดศรีวารีน้อยนะคะ ได้คุยกับนายสมโพธพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือก็บอกว่า
คือพอได้รับแจ้งว่ามีคนวูบหมดสติอยู่บนถนนก็รีบมาดู
ก็เห็นว่าเป็นรายเดอร์นอนนิ่งเลยค่ะจับชีพจรก็ไม่เต้น
ตาเนี่ยลืมอยู่แต่ไม่มีแววแล้วแล้วก็ปัสสาวะราดด้วย
รีบโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าแต่สุดท้ายก็ไม่ทันนะคะก็เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่าก็ยังเห็นผู้ตายนั่งหาลูกค้าส่งอาหารในแอปมือถืออยู่เลย
ยังไม่ได้เห็นว่ามีอาการผิดปกติอะไร
หลังจากคุยกับพี่วินแล้วนะคะคุณจ๋าก็เดินเท้าไป
เดินไปแค่ร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะถึงบ้านของผู้ตายนะคะ
สภาพภายในบ้านตอนไปถึงจะเห็นว่ามีรังกระดาษอยู่เยอะ
เพราะว่าคุณแม่ของคนตายเนี่ยแกเก็บรังกระดาษขาย

ได้คุยกับคุณแม่คุณแม่เที่ยงนะคะคุณแม่เล่าว่า
แม่เนี่ยเก็บรังกระดาษขายกิโลละสี่บาท
ได้เงินมาตกก็ประมาณสักแปดร้อย
แต่ค่าใช้จ่ายภายในบ้านมันเยอะมาก
เอาแบบรวบรัดตัดตอนคร่าวเนอะ
ค่าน้ำค่าไฟอีก สองพันถึงสามพัน บาท
ค่าผ่อนรถมอเตอร์ไซค์อีกเดือนละสองพันบาท
รวมแล้วตกเดือนนึงเนี่ยมีหก หกพันถึงเก้าพันได้อะ

รังกระดาษที่แม่เก็บขายได้ตกได้เดือนละแปดร้อย

เพราะฉะนั้นลูกชายก็เลยเป็นเสาหลักของบ้าน
คุณแม่เล่าไปก็ร้องไห้ไปนะบอกว่า
เที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ยยังโทรหาลูกอยู่เลย
ก็ยังถามเลยว่าทำไมยังไม่กลับบ้านอีกลูก

ลูกบอกเอ้ยยังรับส่งอาหารอยู่เลยแม่
ซึ่งปกติลูกชายก็วิ่งรับส่งอาหารกลับดึกเกือบทุกคืนนะคะ

ลูกชายออกมาวิ่งรับส่งอาหารตามปกติ
แล้วบอกแม่ว่าเออแม่เดี๋ยวกลับมาจะซื้อข้าวมาให้
จนกระทั่งเพื่อนบ้านมาตามบอกว่า

นั่นน่ะข้าวที่ลูกจะซื้อมาให้แม่

เขาตื่น บ่อยเขามานอนให้พักผ่อน ไม่กินข้าว บอกไม่ต้องห่วงหรอกข้าวไม่ต้องห่วงฉัน
เออวันตอนนั้นมันก็มาจับข้าวกินแม่แม่กินข้าวก็มาจับกินสองสามคำแล้วก็ออกไป ทำงาน
ก็มักจะตอบว่าเอ้ยไหวแม่ผมไหวไปได้ คือบางทีร่างกายมันอาจจะยังไม่ได้ฟ้องทันที แต่พอถึงเวลาปุ๊บมันเหมือนมัน อืม
ชัดดาวน์ระบบไปเลยอะค่ะ ทีมข่าวเราได้คุยกับลูกชายคนโต
ของผู้ตายด้วยนะคะน้องนัทธกรนะคะน้องอายุสิบหกปี
น้องบอกว่าก็มีพี่น้องกันสี่คนเป็นผู้ชายสองผู้หญิงสอง
คนเล็กเนี่ยเป็นน้องสาวอายุเพิ่งจะสองขวบ
แม่เนี่ยไปธุระอยู่ต่างจังหวัดส่วนพ่อเนี่ยขับรายเดอร์มาสองปีแล้ว
เพราะว่าก็เป็นเสาหลักหาเงินใช้จ่ายในครอบครัวเลี้ยงลูกทั้งสี่คน
แล้วพ่อเองก็มีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจด้วยแต่ก็ยังวิ่งงานหนัก
แล้วเวลาพ่อเครียดก็จะดื่มเหล้าด้วย ถามว่าได้คุยกับพ่อครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
น้องบอกว่าตอนเช้าพ่อขี่รถเข้ามาบ้านมากินข้าวเที่ยง
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็วูบทั้งที่จะถึงบ้านอยู่แล้วค่ะ
อยู่จากห่างจากบ้านไปแค่ร้อยเมตรเองจากซอยสี่ไปซอยหกมันแค่นั้นเองค่ะ
น้องบอกช็อกจริงไม่คิดเลยว่าจะต้องมาสูญเสียพ่อไปด้วยเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ก็เจอก่อนที่จะเสียชีวิตวันหนึ่งครับ แกได้บ่นอะไรเราฟัง
ปกติแล้วมีปัญหาอะไรไหม ก็ไม่ครับผม
ก็หนักอยู่ครับหักโหมครับ ทำทุกวันเลยเนี่ยเหรอ ใช่ครับ
มีเวลาว่างปุ๊บคือต้องออกไปขับทันทีเลย อืมปกติแล้วแกมีโรคประจำตัวไหมคะ ครับ มีโรคหัวใจครับ
เมืองต้นตอนนี้ครอบครัวยัง
รับศพไม่ได้เพราะว่าเป็นวันหยุดนักขัตตะเริก
แล้วก็อยู่ในขั้นตอนการผ่าชนะสูตรด้วยนะคะ

ก็จะนำร่างไปชาปนกิจที่วัดศรีวารีน้อย
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยจริง
แล้วก็ฝากไว้สำหรับใครที่ต้องทำงานหนัก
คือเข้าใจแหละบางทีมันประกัดตินถีบเนาะมันต้องทำมาหากินอะ
แต่ว่าก็ต้องดูสุขภาพร่างกายด้วยจริง
อย่างน้อยถ้าร่างกายเราแข็งแรงมันไปไหวได้
แต่ถ้าร่างกายเราไม่พร้อมบางทีมันก็อาจจะเกิดเหตุเศร้าแบบนี้นะคะ